สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามในช่วงสายวันนี้นะครับ

เลิมพระชนมพรรษาในวันนี้เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนการแข่งขันครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
ก่อนการฝึกซ้อมหลังจากเดินทางถึงฮ่องกง
คะแนนสะสมอันดับโลกที่รับรองโดยสาพันธ์เทนนิสนานาชาติ
ซึ่งปีนี้ก็มีนักเทนนิสเข้าร่วมโครงการ
รวมสิบสี่คนเป็นชายเจ็ดแล้วก็หญิงเจ็ดนะครับ

โดยรอบเมนรอนั้นจะแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ห้า สิงหาคมนี้
ส่วนรอบคัดเลือกนะครับจะเริ่ม ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่สนามวิคตอเรียพาร์คครับ